ไฮไฮพอสอนอสอพี่สาวน้องสวย ตั๊กสิริพรกับเป๊กกี้ศรีธัญญา
ธรรมดาที่ไหนอะเจอกันทีไรได้เรื่องครบเครื่องอยู่นะ
ความสวยก็กินกันไม้ลงเบียดกันมาติดติดชิดขอบขนตาเลยจ้ะแม่
ล่าสุดแฟชั่นเขียวไม่แบ่งใคร เขียวข้าไก่ก็ยอม
แม่ตั๊กต้องหลบไปก่อนนะจ๊ะน้องเป๊กจะบินจ้า
ต้องร้องเพลงอะไรดีคะแม่ ไม่ได้คิดไว้ด้วย เพลงอะไรก็เก็บ แก้วปิ้งไก่ อ๋ออีแก้วปิ้งไก่

กระพือปีกแบบนี้ให้พี่เป๊กกี้
เป็นพญานกแก้วไปเลยค่ะ

เตือนแม่ตั๊กอย่าไกลเกินสองเมตรนะ
ระวังปีกเสยคางนะคะ
แควกแควกแควก Pardon?
เจาะแจ๊ริมจอ